ต่อที่จังหวัดตากครับตำรวจแม่สอดไปช่วยหลวงพ่อท่านอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ
เดินบินทบาทอากาศก็เปลี่ยนแปลง
ท่านล้มสลบอยู่กลางถนนเลยนะนี่คือต้องเอามานั่งที่ริมถนนแล้ว
ตำรวจสายตรวจสพแม่สอดนะครับช่วยเหลือและประถมพยาบาล
พระมหาประสานโชติวโรท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปีเป็นพระลูกวัดดอนแก้ว

หลังจากท่านเป็นลมล้มลงนะฮะนอนกับพื้นขณะบินทบาทเลยนะ
หน้าตลาดสดชุมชนประชารักษ์
คือก่อนมาเจอหลวงพ่อเนี่ยตำรวจสายตรวจสภแม่แม่สอดเขาก็ไปตรวจจราจร
มาพบกับพระมหาประสานท่านเดินบินทบาท
มือขวาถือไม้เท้าพยุงเดินด้วยนะแล้วบาดใบใหญ่
ทันใดนั้นนะครับท่านวูบครับวูบล้มลงกับพื้นเลยนะ
กลางชาวบ้านตรงนั้นจำนวนมากตำรวจรีบวิ่งเข้าไปช่วยนำตัวมาริมถนนก่อนนะครับ
ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเพราะช่วงนั้นการจราจรก็คับข้างอยู่ นะฮะ
พระมหาประสานท่านอาการฟื้นคืนสติ
ซึ่งชาวบ้านพากันพูดว่านี่แหละพระรอดของแท้
หน่วยกู้ชีพพาไปตรวจร่างกายนะครับ
เบื้องต้นพบว่าท่านอาภาษณ์

ความดันหัวใจแล้วก็โรคชะลาด้วย

ล่าสุดอาการท่านพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ
แต่แพทย์ยังให้นอนดูอาการต่อไปก่อน
ชาวบ้านระบุว่าท่านอายุมากแล้วมาเดินบิณฑบาต

คือร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับ

ไม่มีเด็กวัดช่วยถือของหรือ อะไรอย่างนี้ นะคะ วูบลงไปดื้อๆเลย
เนี่ยค่ะก็ช่วยไว้ได้ทันนะคะ
สำหรับอาการอาภาษณ์ของท่านค่ะ